เมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะครับคนไทยอาจจะโล่งใจมากขึ้น
แต่ปัญหาที่ท้าทายมากกว่านั้นก็คือว่า

แล้วก็ล่าสุดนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
ขอเวลา สาม เดือนในการตรวจสอบและการออกใบอนุญาตใหม่ให้กับสายการบินครับ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า
ขั้นตอนต่อไปของการแก้ไขปัญหาด้านการบิน
จะเป็นการตรวจสอบเอกสารและความพร้อมของสายการบิน
ขณะนี้นะครับทั้ง สี่สิบเอ็ด สายการบินยื่นเอกสารครบหมดแล้ว
โดยจะใช้เวลาในช่วง สาม เดือนต่อจากนี้ไป เร่งตรวจสอบสายการบินทั้งหมด
ในเบื้องต้นคาดว่าอาจจะมีสายการบินหนึ่งสายการบินที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ
เพราะเกณฑ์ในการต่อใบอนุญาตใหม่จะต้องประเมินฐานะทางการเงินของสายการบิน
และมาตรฐานความปลอดภัยด้านการบินเป็นหลัก
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นสายการบินใดนะครับ
ซึ่งสายการบินที่ผ่านมาตรฐานจะได้รับต่ออายุใบอนุญาตเป็นเวลา ห้า ปี
ส่วนการออกใบอนุญาตสายการบินใหม่จะได้รับใบอนุญาตในระยะแรกเพียง สอง ปี
ต้องขอต่อใบอนุญาตใหม่
ด้านพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ
ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือน

เตรียมเรียกประชุมคณะกรรมการสบปพนะครับ

เพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนแม่บท
เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือนของไทย
โดยจะมีการดำเนินการทำแผนทบทวน
การออกใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ใหม่
และการออกใบอนุญาตผู้เดินอากาศใหม่
รวมถึงการติดตามความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ